ตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติดที่เชียงใหม่

พ่อค้ายาบ้านี่นะฮะใช้ปืนยิง
สารวัตรชุดจับกลุ่มท่านเสียชีวิตหนึ่งนาย

เสียชีวิตเลยฮะตำรวจเสียชีวิตครับ
คนร้ายหนีไปได้แล้วทิ้งรถกับยาบ้าไว้กว่าสี่ล้านเมตรฮะ

โตโยต้าสีดำทะเบียนยอยักษ์กองูแปดสามสามเชียงใหม่

ที่ขับหนีหนีหนีการจับกลุ่มนะครับ

บ้านจะโต๊ะอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
คือด้านรถขออภัยฮะด้านหน้ารถเนี่ยนะครับมีรอยกระสุนหลายรู
ยางเนี่ยถูกยิงจนแตกสามล้อแล้วนะฮะ
แล้วก็มีกระสอบสีฟ้าที่ดัดแปลงเป็นเป้ใส่ยาบ้ายี่สิบเอ็ดกระสอบนะครับ
มานับนับแล้ว สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น เมตรครับคุณผู้ชมฮะ
ล็อตใหญ่จริงส่วนคนขับรถหนีครับ
ก่อนที่คนร้ายจะมาจนมุมแบบนี้นะครับ
ก็มีการสืบสวนจนทราบว่ามีแก๊งค้ายาเสพติด

จะมาส่งที่พ่อค้ายาในพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ซึ่งหัวหน้าชุดปรับปรามยาเสพติดก็นำกำลังออกจับกลุ่มฮะ
ขณะปฏิบัติหน้าที่ไปตามเส้นทางบ้านบ้านโป่งไฮถนนโชตนาบ้านท่าตอน
ไปเจอรถกระบะคันนี้ต้องสงสัยก็ขอตรวจค้น

แต่คนร้ายใช้ปืนปุ้ยแล้วเป็นปืนอาวุธสงคราม
ยิงทะลุกระจกมากระสุนเข้าหน้าอก
แล้วขาของพันธุ์ตำรวจตรีพิบูลพันธ์
พันธุ์ตำรวจตรีพิบูลพันธ์สุขุมา

อุตคำอ้าย

แล้วก็รีบนำตัวพันธบตรีพิบูลพันธ์ส่งโรงพยาบาลฝาง
พยายามยื้อชีวิตท่านอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
คุณผู้ชมครับต้องขอแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวท่านเสียสละจริง

พยายามไล่ติดตามรถยิงยางจนแตก

แต่ตอนนี้นะครับตำรวจทหารช่วยกันไล่ล่า
พ่อค้ายาบ้ารายนี้อยู่ฮะขอให้จับให้ได้ครับ